มาดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรี
ประเด็นหลักก็คือระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะคะ

เราจะมาเริ่มกันที่คดีความหลักกันก่อน

ถึงแม้ว่าตำรวจจะไม่สั่งฟ้อง
ข้อหาที่ครูปรีชาไปแจ้งความเอาผิดหมวดจรูน
ว่าไปยักยอกของตกหล่นหรือรับของโจร
ครูปรีชาเขาบอกว่าเขาเดินหน้าเอง
ทนายความยื่นเรื่องในการฟ้องร้องเอง

เขาก็ไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ยื่นฟ้องเองเป็นคดีอาญา
ซึ่งประเด็นนี้นะคะเราก็รายงานไปว่า
ทางทนายความและครูปรีชาก็ยังมั่นใจว่า

เป็นพยานเดิมตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว
แต่เป็นพยานเดิมที่ไม่ยอมออกมาพูดอะไร

ใช่พยานคนนี้เขาบอกว่าเห็นครูปรีชาทำลอตเตอรี่หล่น

ใช่เนี่ยวันนี้ทนายสิทธาก็เลยมาแย้งเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่เราย้อนไปดูกันหน่อยว่าเมื่อวานนี้ครูปรีชากับทนายความ
เขามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะคะ
นายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความของครูปรีชานะคะ
ก็เดินทางไปพร้อมกับครูปรีชานะคะ
เขาก็ไปยื่นฟ้องเอง
ใช้สิทธิ์ฐานะของผู้เสียหายนะคะ
ก็เป็นไปตามกฎหมายก็สามารถทำได้อยู่แล้ว
กรณีที่พนักงานสอบสวนมีคำสั่งไม่ฟ้อง

ก็ใช้สิทธิ์ได้ฟ้องเองได้

ในข้อหายักยอกทรัพย์สิ่งของตกหล่นหรือรับของโจรนะคะ
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีให้เอาผิดกับหมวดจรูนค่ะ
สารท่านก็นัดไต่สวนมูลฟ้อง

เดี๋ยวก็ต้องรอวันที่สี่มิถุนายน

เขาก็ยืนยันว่าใช้หลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมด
เพื่อนำเสนอในชั้นการพิจารณาของศาล
แล้วก็หลักฐานจากตำรวจภูทรภาคเจ็ดบางส่วนนำมาประกอบ
ส่วนที่กองปราบสั่งไม่ฟ้องเนี่ย
ทางทนายความของครูปรีชาก็บอกว่า
ก็เป็นดุลยพินิษฐ์ของตำรวจกองปราบ
ก็เคารพในดุลยพินิษฐ์ของทางตำรวจกองปราบเขา

แต่ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า
คำสั่งไม่ฟ้องเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
แล้วก็มีกระแสข่าวมาคุณผู้ชมว่า
ครูปรีชานะจะฟ้องท่านผอบตรเลยนะ

สุดท้ายเขาบอกว่าเป็นแค่กระแสคุณภาคภูมิ

ว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า

เราก็เคารพในการตัดสินใจของกองปราบ
ที่พิจารณาหลักฐานที่ที่สั่งไม่ฟ้อง
แต่ว่า ในทีมงานเราก็กำลังพิจารณาอยู่ว่า
คำสั่งนั้นเนี่ยนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะ

ก็เป็นการกระทำผิดอีกฐานหนึ่ง
เดี๋ยวเรากำลังพิจารณาอยู่ ก็เป็นข่าวแค่นั้นเองฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกอย่างที่เรียนนะฮะว่าเราก็กำลังพิจารณา
ว่าในส่วนไม่ใช่ว่าเราอยากจะฟ้องใครเราก็ฟ้องไม่ใช่นะคือเราต้องพิจารณาข้อเท็จจริงให้ชัดแจ้งว่า
ในบุคคลที่เราจะฟ้องนั้นมีเจตนาทุจริตกระทำละเมิดต่อกฎหมายและทำให้เราเสียหาย
จริงเราจึงจะดำเนินคดีครับ เนี่ยค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพิจารณาก่อนว่าจะฟ้องใครบ้างเบื้องต้นตอนนี้ก็คือฟ้องหมวดจรูนคนเดียว
ข้อหายักยอกทรัพย์ตกหล่นหรือรับของโจรนะคะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของพยานทางทนายความของครูปรีชาบอกว่า
มีพยานแต่มันไม่ใช่พยานใหม่หรอกเป็นพยานที่เขารู้เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วละ นะคะ
แล้วก็บอกว่าพยานคนนี้ไม่ได้เปิดเผยตัวตนเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาล
ส่วนในแผนในแผนก็เป็นพยานอีกคนนึงที่ให้ข้อมูลกับทางพนักงานสอบสวนว่าเห็นลอตเตอรี่หล่น
ได้ยินเสียงคนตะโกนว่าลอตเตอรี่ใครหล่นห้าใบแล้วก็เห็นคนก้มเก็บคล้ายกับหมวดจรูนเนี่ยค่ะ
ในแผนคนนี้ทนายความของครูปรีชาเขาบอกว่าก็คุยกันนะคะในแผนเองก็อยากจะมาเป็นพยานให้กับครูปรีชานะคะ
แต่ทนายบอกว่าดูแล้วเนี่ยนายแผนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก็เห็นขนาดเห็นหมวดจรูนทำลอตเตอรี่หล่น
เขาก็บอกในแผนไม่เกี่ยวไม่จำเป็นต้องเอาในแผนมาเป็นพยานเขามีพยานอีกคนนึงที่เห็นชัด
ครูปรีชาเองก็บอกว่าก็ไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะคะก็รู้สึกสบายใจที่ได้ไปใช้สิทธิ์ตรงนี้
นี่คือความเคลื่อนไหวเมื่อวานของครูปรีชาและทนายความ